ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าปลื้มใจแล้วกัน อันนี้เรามาเป็นภาพยนตร์สั้นเลยแล้วกันค่ะ
ที่สหมงคลฟิล์มภูมิใจเต็มใจนำเสนอเหลือเกิน
วันนี้เราจะนำเสนอชื่อเรื่องที่มีชื่อว่าดอกไม้ในกองขยะค่ะ
พ่อ ว่าไงลูก หนูซื้อมือถือใหม่ได้ปะเครื่องเนี่ยมันติดติดดับดับโหลดอะไรมันก็ช้าไปหมด
เพราะว่าถ้ามันยังไม่พังก็ใช้ไปก่อนได้ไหมลูก ไปโรงเรียนนะลูก ไปก่อนนะพ่อ
ผมอยากจะส่งต่อของขวัญชิ้นที่ผมเคยได้รับ จาก พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คือในเรื่องของการทำความดีนะฮะเป็นในเรื่องของการรู้จักหน้าที่ของตัวเอง
แล้วก็การเรื่องของการรู้จักความรักในครอบครัวนะเป็นเป็นสามสิ่งที่ผมตั้งตั้งเป็นโจทย์เอาไว้ว่า
ผมอยากจะส่งต่อสามสิ่งนี้ไปสู่คนดู
ไอ้โจ๊กไอ้ผัวเฮงซวย ลูกอยากได้มือถือมึงก็ซื้อให้ไม่ได้
มึงสร้างความลำบากให้กูยังไม่พอ ยังเดือดร้อนไปถึงลูกอีก ทำไมวะ
ผมเล่าถึง เรื่อง ของคน เก็บขยะ คนหนึ่ง ซึ่งซึ่ง จากภายนอกแล้วเขาอาจจะดูว่ามันเป็นขยะ ทำไม มึงถึงไม่ไปทำงาน ที่มันได้เงินเยอะๆแบบผัวคนอื่นเขา
มันเป็นความสกปรกมันเป็นความเหม็นที่ติดตัวเขาอยู่
แต่ว่าจริงแล้วภายในตัวเขาเองเนี่ยมันเป็นดอกไม้
มันคือเขาตัวเองเขาตัวเขาเองเนี่ยอุดมไปด้วยความดี
สิ่งที่เขายึดถือในมาโดยตลอดชีวิตเขาที่เขาทำ
ก็คือเขามุ่งมั่นที่จะทำความดี
ในขณะเดียวกันเขาก็ทำหน้าที่ของหัวหน้าครอบครัว
ซึ่งเป็นพ่อของลูกสองคน อย่างดีที่สุดเหมือนกันนะฮะ
เขาส่งต่อความดีของเขาไปสู่ลูก

เหมือนที่พระองค์ท่านทรงทำให้พวกเราเห็นมาโดยตลอด
หนังเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบอย่างทำให้คนได้เห็นว่า
ถ้าคุณมองเห็นว่าคนอื่นเขามีปัญหาในชีวิตมากกว่าคุณ
ตั้งเยอะแยะ เขายังสามารถจะผ่านชีวิต
ผ่านปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นไปด้วยอะไร เพราะอะไร
เพราะฉะนั้นเราเองปัญหาของเราก็จะดูเล็กลงไปทันที
ดอกไม้ในกองขยะจะเป็นของขวัญชิ้นหนึ่ง
ที่จะทำให้คนดูมีพลังในชีวิต
เข้าใจเข้าใจถึงการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในชีวิต

เราเรารู้สึกว่าเราจะไปมอบให้เป็นของขวัญกับผู้ชมชาวไทย
เพื่อจะให้มันเหมือนกับว่าเราอยากจะให้ทุกคนจับมือกัน
แล้วลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินไปข้างหน้าพร้อมๆกัน
เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกัน

ให้ให้ลุกขึ้นแล้วก็เชิดหน้าแล้วก็เดินไปพร้อมๆกัน
ดอกไม้ในกองขยะเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องแรกเท่านั้นนะคะ
หนังสั้นในโปรเจกต์เรื่องของขวัญค่ะ

เรื่องสีรถนะคะที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทย

วันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ อย่าลืมไปเติมพลังใจให้กับชีวิตด้วยนะคะ

จะเห็นได้เลยนะคะว่าระยะเวลาที่ผ่านมาของเราเนี่ย
ประชาชนชาวไทยต้องผ่านช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าเสียใจ
แต่ในช่วงเวลานี้ค่ะเป็นช่วงเวลาของการฟื้นฟูจิตใจนะคะ
ภาพยนตร์เหล่านี้จริงๆแล้วนอกจากเรื่องของขวัญที่มีถึงสี่ตอนด้วยกันเนี่ย

ผู้กำกับชาวไทยของเราได้นำเอาเรื่องราวของในหลวงราชการที่เก้า

เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับประสบกรณิกรชาวไทย
ในการที่จะใช้ชีวิตดำเนินต่อไปนะคะ
ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้อย่าลืมไปชมกันทุกโรงภาพยนตร์